คุณผู้ชมครับในระยะนี้ใครจะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยนะครับคงต้องระวังแสงแดดหน่อยนะครับเพราะว่าร้อนแรงเหลือเกินนะครับนอกจากความร้อนของแสงแดดแล้วความชื้นที่เพิ่มมากขึ้นก็ทำให้ร้อนอบอ้าวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเราจะได้เจอกันไปจนถึงประมาณช่วงกลางสัปดาห์นะครับและหลังจากนั้นครับ
ความเปลี่ยนแปลงจะเริ่มเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับอากาศหนาวลมเย็นจะแผ่มาถึงเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งให้ดับร้อนกันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือภาพกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้นนะครับจะพบว่ากลุ่มก้อนเมฆเนี่ยนะครับเพิ่มมากขึ้นในบริเวณตอนกลางประเทศไทยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับจางหายไปนะครับเพราะว่ามีลักษณะของอากาศเย็นเนี่ยนะครับแผ่ล
สิ่งที่ต้องระวังก็คือในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับจะมีลมหนาวนี่นะครับ
ค่อยมีการเพิ่มกำลังแรงมากยิ่งขึ้น
แล้วก็จะพัดลงมาปกกลุ่มเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ต้องระวังครับ
เพราะว่าลมหนาวที่มาพร้อมกับกระแสลมแรงแบบนี้
มาเจอกับความร้อนชื้นที่ปกคลุมอยู่ขณะนี้
เริ่มต้นภาคอีสานจุดแรกนะครับแล้วก็ไล่ต่อไปในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง

ทีนี้โอกาสการเกิดฝนในพื้นที่ภาคเหนืออยู่ที่ประมาณ๑๓๐๔๐ของพื้นที่นะครับ

ปลายสัปดาห์นี้ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่

ละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะครับ

เป็นจุดที่ต้องระวังอย่างต่อเนื่องนะครับ

คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ

ก็พบว่าโอกาสการเกิดฝนจะลดลง
เช่นเดียวกับพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับหลังจากฝนฟ้าคะนองผ่านพ้นไปสิ่งที่จะตามมาก็คืออากาศเย็นๆที่เราจะได้มีโอกาสได้สัมผัสอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คาดการณ์ว่าเราจะได้สัมผัสแบบนี้ในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ